กลับมาเช็คดวงกันต่อนะคะ

แต่ยังมีที่เหลืออยู่สำหรับเดือน

คนที่เกิดในเดือนตุลาคมให้ระวังเรื่องของความใจร้อนใจเร็ว

สมมุติว่ากำลังมีความโชคดีในเรื่องของหน้าที่การงาน

ไม่มี มือซ้ายรับมือมือขวาจ่าย ใช่เร็วมากบางคนเนี่ยยังไม่ทันได้เอา ความรัก
กระเป๋าเลย ใช่ไปซะก่อน ความรักก็เหมือนกันเป็นพวกมาไวไป จ่ายแล้ว ความรักค่ะ
วๆอย่าไปคาดหวังอย่าไปคาดหวังหลายๆ ถ้าเจอช่วงใช่ถ้าเจอช่วงนี้อย่าไปคิด ถ้าเจอช่วงนี้นะ

เพราะฉะนั้นมันก็เกิดความรวดเร็วทันใจ
แต่คนที่มีอยู่แล้วให้ระวังเรื่องของความใจร้อน
บางทีเนี่ยเรื่องนิดเดียวกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้

เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความใจร้อน
อะไรที่ว่องไวใจลอย

ถ้าจะเปรียบเทียบจะเปรียบว่าเป็นฤษีแม่ชียังไงดี

คือเขาจะค่อนข้างแบบว่าเออค่อนข้างมีเหตุมีผลแล้วก็นิ่ง

เออมันไม่นิ่งเหมือนเหมือนเดือนมิถุนาที่เมื่อกี้พูด

มันไม่ได้นิ่งเหมือนกันอันนี้นิ่งแบบมีเหตุมีผลนิ่งแบบสงบอะ
เหมือนคนไปนั่งสมาธิสงบจิตสงบใจสงบจะมีปัญญาเกิด

ฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติตอนนี้คุณกำลังจะต้องนำเสนองานอะไรก็ตามกับใครหรือว่าสมมติว่าจะต้องเขาเรียกไงเรื่องงานเนี่ย

สงบเลยนะนิ่งเลยนะแล้วปัญญาจะเกิดแล้วคุณจะได้อะไรดี

เพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่เล็งอยู่

เล็งว่าคุณจะควบคุมอารมณ์ได้ไหม ใช่ใช่ เรื่องเงินก็เหมือนกันไม่ได้มี จัดการเงิน เรื่องเงิน
มันมีเหตุผลในการจ่ายไงเพราะฉะนั้นไม่มี

เพราะว่ามันเป็นสัปดาห์ของการที่ใช่มีเหตุมีผลและสงบ
คือควบคุมอารมณ์และความคิดของตัวเองได้

เดือนธันวาคมต้องระวังทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องครอบครัวหรือทำงานเป็นกลุ่ม

คือไม่ได้แย่งอะไรกันแต่บางทีมันมันไม่ประสบ
ไม่ต้องเข้าใจว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรเนี่ยได้ดังใจเราไป

แล้วถ้ายิ่งทำงานกันหลายๆคนเนี่ย ร้อยพ่อพันแม่

แต่ละคนเนี่ยมีการเขาเรียกอะไรมีการเลี้ยงดูที่แตกต่างกัน อ่าทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่ได้อยู่ที่ดวงอย่างเดียวมันก็อยู่ที่การเลี้ยงดูด้วย ถูกการเงินเนี่ยมีแต่ออก มีแต่ออกขนาดบางทีเนี่ยรถเราคิดว่าเรามัน

เฉียวชนหรือ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่รถพังเอ้าอยู่ๆทำไมพังอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องของการเสียเงินส่วนเรื่องความรักเนี่ยค่ะก็ต้องระวังจากที่ เคยเป็นครอบครัวกันอยู่ มันจะเสียเงิน
อาจจะต้องแตกแยกไม่ถึงขนาดแบบอย่าล้างนะ
แต่หมายถึงว่ามันทะเลาะตัวใครตัวมัน
มันเป็นช่วงของการแบบ แยกออกไปโดดเดี่ยวกันบ้างไปอยู่มุมส่วน

ส่วนคนที่มีคนที่ยังโสดอยู่ต้องระวังคนมีเจ้าของ
เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้กัน

หมายถึงว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน

แต่คำว่าขยายนี่มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะ

ความดีมันก็ขยายไง อ่ามันเป็นเรื่องของการขยายเช่นหน้าที่การงาน เอาขยายทุกเรื่องเลย
สมมุติว่าบางคนเนี่ยมันมีการขยับขยายเช่น ขยายสาขา ขยายงานขึ้นมีงานเพิ่มขึ้นแล้วดี อ่า
แต่ถ้าอะไรที่ไม่ดีมันก็ดีเช่นไม่ดีเช่นมันแย่ขาดทุนมันก็จะขาดทุนหนัก
เข้าใจว่ามันมันขยายผลหมดมันเป็นเรื่องของการขยายไง
มันก็อยู่ที่ว่าเราทำดีหรือทำไม่ดีมาการเงินก็เช่นกันส่วนเรื่องความรักก็เช่นกัน
ถ้ามันมีอยู่แล้วก็อย่าไปพัฒนาให้มันจากกิ๊กไปเป็นแฟนเลยมันก็ไม่ดีมันก็เป็นขยายเหมือนกันไง
กุมภาพันธ์ค่ะกุมภาพันธ์เนี่ยคือเป็นเรื่องของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นอย่างไร
สัปดาห์นี้จะไม่ค่อยต่างเข้าใจไหมสมมุติว่าสัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องดีเกิดขึ้นก็จะยังมีเรื่องดีต่อเนื่อง
แต่ถ้าเกิดสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องไม่ดีมันก็จะเหมือนกับว่ายังไม่จบ เรื่องนั้นยังไม่จบ เรื่องไม่ดี อ๋อ To be.
ใช่ค่าใช้จ่ายก็เหมือนกันความรักก็เช่นกันคือมันเป็นเรื่องของการที่ ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
ตอนนี้มันก็ยังยังไม่เปลี่ยนแปลงมันยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง

น่ะสิทำไมแบบว่าต้องลุ้นขนาดนี้เนี่ยเรารู้สึกว่าแบบว่าฟังแล้วมันก็เพลินเนาะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะเดี๋ยวกลับมาลุ้นกันว่าจะเป็นใครเดือนไหนเอ่ย